โหนี่สับปะรดหวานฉ่ำลูกใหญ่โตทั้งสามท่านสนใจสับปะรดหน่อยไหมฮะ
โอ้โห ลูกใหญ่มากคุณน้ำแข็งนี่ซื้อสับปะรดนี่ไปเวลาเดินกลับบ้านไม่ต้องกลัวโจรมาปล้น
เอาสับปะรดปลาหัวในโจร โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ จะไม่

อยากให้แบบคุณช่วยปอกให้ด้วยแล้วไปแช่ตู้เย็นฉ่ำ

นะครับสับปะรดออกมาเยอะเหลือเกิน
ยังไงก็ต้องช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรกันด้วย
เพราะว่าตอนนี้พืชผลต่างโอ้โห
แถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยฝนก็เยอะนะครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ผลผลิตมากมายเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้
นะครับยังก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนกันแล้ว
เพราะว่าหลังจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ย
ฝนตอนบนจะลดลงแล้ว
นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าฝนทิ้งช่วงจริงแล้วนะครับ
จะทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในเมืองไทยของเราลดลง
ก็ช่วงนี้อาจจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ก็ใครจะวางแผนทำกิจกรรมต่าง
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้น้ำ

ก็จะทำให้ปริมาณน้ำฝนในเมืองไทยของเราลดลง
จะสังเกตว่าตอนนี้แนวร่องฝนส่วนใหญ่
เลื่อนไปอยู่แถวบริเวณประเทศจีน
ก็จะทำให้กลุ่มฝนที่เป็นฝนตกชุกตกหนัก
จะอยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ

ในขณะที่ภาพถ่ายที่แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนตอนนี้
จะพบว่ามีกลุ่มฝนอยู่สองกลุ่มด้วยกัน

กับกลุ่มฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนแถวสปลาว
ก็มีอิทธิพลกับเมืองในของเราอยู่นะครับ
ทางตอนล่างส่วนใหญ่จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตอนนี้มรสุมก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ไม่มีตัวที่จะมาดูดฝนอย่างหย่อมฝนเนี่ยนะครับ

แถวพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปฝนบริเวณดังกล่าวจะลดลง
แดดก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันนี้
ก็พบว่าในช่วงเช้าวันนี้
ฝนส่วนใหญ่นั้นก็ไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง
ส่วนใหญ่นะครับยังไม่ได้เข้ามาในเมืองไทยของเรามากนักนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ก็จะเริ่มมีเข้ามาหน่อยหนึ่งในบริเวณภาคอีสานตอนบน

ซึ่งก็จะค่อยเข้ามามีบทบาท
แล้วก็แผ่ขยายตัวเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ช่วงบ่ายกระจายมาถึงภาคกลาง
ภาคใต้ยังคงตกต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

ยังมีฝนตกบางจุดที่อาจจะตกหนักอยู่บ้าง
ก็อาจจะต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะแถวบริเวณจังหวัดชายนาฏ
นี่คือปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับแดงเข้มประมาณเกือบร้อยมิลลิเมตร

แต่ว่านี่ไปตกในแถวบริเวณชุมพร

ส่วนนี่เป็นการคำนวณเมื่อสักครู่นี้
เป็นปริมาณฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมง

ก็จะสังเกตว่ามีพื้นที่ที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
แล้วก็ในบริเวณจังหวัดชุมพรจะต้องระวังในวันนี้ที่จะมีปริมาณฝนตกค่อนข้างเยอะ

แล้วก็คาดการณ์ว่าจะแรงต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงวันสองวันนี้
หลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ส่วนอากาศจะสังเกตว่าอุณหภูมิภาคเหนือค่อยสูงขึ้นแล้ว
นั่นก็หมายความว่ากลุ่มอึมครึมของมวลเมฆต่างที่ก่อนหน้านี้เข้ามา
ทำให้อากาศเย็นสบายค่อยหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะค่อยย่างก้าวเข้าสู่วันที่กลางวันยาวที่สุด
ในรอบปีนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด
นี่นะครับนี่นะครับก็ยังไงอากาศ ร้อนในช่วงกลางวันแดดแรงแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็บริหารจัดการกิจกรรมกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมต้องไปช่วงนี้ฤดูร้อนยาวนานกลางวันยาวนาน
เดี๋ยวต้องไปเร่งทำเวลาขายผลผลิตทางการเกษตรผมก่อนนะครับ
ดูสิเนี่ยเหลือเต็มเลยเนี่ย
เออ อะไรอะ พี่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างลูกค้ารายใหญ่มาแล้ว
ใครนะ ไหนครับ เนี่ยนะพี่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห